เดอร์คนนี้มาร้องทุกข์กับสื่อมวลชน
บอกว่าเขาถูกลูกน้องนักการเมืองรุมทำร้าย
บุรีช้ำในเลยอะ คุณผู้ชมครับเขามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวขอความเป็นธรรม
คือในหนึ่งอายุสี่สิบเขาเป็นรายเดอร์นะ
เขาบอกเขาว่าเขาถูกลูกน้องนักการเมืองรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดที่หน้ารานจอดรถของสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่ง
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
เที่ยงคืนสี่สิบคืนวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
เล่าบอกว่าเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วถูกผู้ชายโต๊ะข้างๆผลักเก้าอี้ใส่
หลังเขาอย่างแรง โอ้โหผู้ชายกลุ่มนี้มากันเป็น
เขาบอกสวมเสื้อแจ็คเก็ตด้านหลังปักตัวหนังสือสจจังหวัดหนึ่ง
เขาก็หาไปถามว่าพี่มีอะไรกับผมหรือเปล่า
คู่กรณีตอบกลับมาว่าไม่มีอะไร
จากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านไปสูบบุหรี่ที่รถ
กลุ่มชายชะกันทั้งหมดนะครับก็เช็คบิลจากในร้าน
แล้วก็ออกมาขึ้นรถฟอร์ดสีดำทะเบียนจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
มีการเปิดไซเลนเปิดไฟวับวาบด้วยนะเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะนะครับ
พอเห็นเขาเนี่ยกลุ่มชายชะกันเจ็ดแปดคนก็เดินลงมาจากรถ
มารุมทำร้ายจนเขากองกับพื้นเลย
หน้าผากก็บาดเจ็บชายโครงก็เจ็บเจ็บร่วมทั้งตัว
ระบุว่าถูกทำร้ายจนบอบช้ำภายใน
หลังจากมีข่าวสจคนดังติดต่อมาขอโทษ
แล้วบอกเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลให้
ยืนยันว่า ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะครับ
ในกล้องวงจรปิดจะเห็นรถของสจขับออกไปก่อนไหม
นี่ครับลองลองดูฮะลองดูครับ

เพราะผมก็บอกคือท่านว่าท่านคงไม่รู้แหละว่าท่านออกไปก่อน
ขณะที่นายปภาวิทย์บุษวดี
หรือว่าสจเปี๊ยกเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่บ้านพัก
อุทัยธานีว่าเขาไม่ได้อยู่ในตอนเกิดเหตุหรอกนะ

ก็รู้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บกับลูกน้องมีปัญหากันในร้าน
พอออกมานอกร้านก็เข้าใจผิดกัน
ลูกน้องลงไปคนเดียวไม่ได้ลุมไม่ได้ลุมเขาบอกแบบนี้
เขาก็ได้โทรไปขอโทษผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วบอกแกจะขอรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด

ประสานไป แล้วครับ บอกว่า สิ่งที่เกิด ขึ้นก็ต้อง ขอโทษ เพราะพี่เพิ่งรู้ข่าวมาเช้านี้เองเขาก็ ลูกน้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยู่ในร้านน่ะ ก็มีปัญหาแบบเขาก็ที่ลูกน้องสวมเสื้อส จเปียกไปก่อเหตุครับ
มั่งแต่ว่าลูกน้องก็รีบกลับ ทีนี้กลับแล้วออกมาเจอข้างนอก ลูกน้องอีกคนมันมันมันเข้าใจผิดว่านึกว่ามารอ แต่การกระทำนั้นเข้าไปคนเดียวครับไอ้ที่ลงไปที่ในสภาพ สำนักข่าวที่ออก หลายๆช่องที่ว่าลงลงไปนั่นน่ะหาว่าเป็นมันไม่ใช่อะลงไปกระชากไอ้คนของเรา
เอาขึ้นรถกลับอ๋ออ๋อประสานไปแล้วครับ
บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ต้องขอโทษ

เขาก็โอเคแต่ว่าบาดเจ็บเขาก็บอกว่า

ผมก็บอกว่างั้นผมรับผิดชอบ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิษักโชติกาเสถียร
ท่านผู้กำกับการสพปากเกร็ด
บอกว่าตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับ
และจะนัดผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำวันพรุ่งนี้
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ